เพราะว่ามันมีความคืบหน้าออกมาแบบนี้
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก
ศรีวรารังสิพรามนกุลที่รับผิดชอบในคดีนี้

ให้สัมภาษณ์ก่อนจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่
ในช่วงประมาณหกโมงเช้าเมื่อเช้านี้เอง

การแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายเปรมชัย
และส่งหนังสือถึงต้นสังกัดของนายวิเชียน เพราะอาจจะมีความผิดข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รองผบตรให้สัม
เรื่องนี้ว่าอย่างไรทีมข่าวส่งเสียงสัมภาษณ์รองผบตรมาให้เราฟังกันนะครับเชิญฮะ นะฮะแต่มีการให้สินบนนะฮะร้องทุกข์ดำเนินคดีไปแล้วนะฮะ ก็กับพวกนะฮะที่พวกที่ถูกจับนะฮะกับ ใช่ครับ
จำไม่ผิดนะฮะแต่อย่างน้อยมีคุณเปรมชัย
คนหนึ่งนะฮะ ก็ มันทำได้ได้ได้ได้สองทางนะฮะคือเป็นอำนาจของ ของผู้อนุญาตนะฮะ อันแรกก็คือเก็บค่าธรรมเนียม

ก็ก็ก็ต้องสอบให้กรมอุทยานก็สอบไปให้ชัดเจนนะฮะ

เป็นดุลพินิจของท่านผอใหญ่มั้งฮะนะฮะแต่โดยคุณวิเชียร
นำมามอบนะฮะ ยอมรับว่าเป็นคนทำเรื่องแต่อำนาจอนุญาตไม่ได้อยู่ที่เขา อืมนะครับ

ทั้งกรณีของนายเปรมชัยว่าเข้าพื้นที่ได้อย่างไร
เรื่องของการขออนุญาตเรื่องของการตรวจสอบ
ส่วนการทำหน้าที่ของหัวหน้าวิเชียนและเจ้าหน้าที่
ในการที่จะต้องเป็นขั้นเป็นตอนว่าจะต้องขออนุญาตใคร
ถึงจะให้คณะของนายเปรมชัยเข้าไปได้
มันก็ต้องเป็นระเบียบเป็นวินัยเป็นขั้นตอนเหมือนกัน

เชิญหัวหน้าวิเชียนเข้ามาให้ปากคำนะครับ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในพื้นที่เนี่ย

รองพบตรบอกว่าการไม่เก็บค่าธรรมเนียม

เรื่องนี้ต้องรายงานให้กรมอุทยานพิจารณาดำเนินการ
ซึ่งสามารถดำเนินการเอาผิดได้ทั้งทางวินัยและอาญา
หากมีการร้องทุกข์ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

รอกรมอุทยานพิจารณาว่าจะดำเนินการขั้นใดนะครับ
ส่วนคดีนั้นนายเปรมชัยพยายามติดสินบนเจ้าพนักงานด้วย

รองเท้าแตะรองเท้าคอมแบตรองเท้าอะไรในคลิปเสียง

เออนะครับทางหัวหน้าวิเชียนได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับนายเปรมชัยและพวกแล้วในข้อหาพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน
ทุกอย่างว่าไปตามระเบียบว่าไปตามกฎหมาย
หากพบผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมก็จะต้องถูกดำเนินคดี
โดยไม่มีข้อยกเว้น ข้อหาเรื่องของการเข้าไปฆ่าเสือดำ
เข้าไปล่าสัตว์เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีการจัดไว้ให้
ผิดกฎหมายอย่างไรผิดระเบียบของกรมป่าไม้กรมอุทยานอย่างไร
ก็ว่ากันไปตามเรื่องส่วนเรื่องของการอนุญาตให้เข้าพื้นที่
หรือก็มีการที่ผู้ใหญ่ขอกันให้คณะนายเปรมชัยเข้าพื้นที่

ก็ต้องมาตรวจสอบแม้ค่าธรรมเนียมจะแค่ร้อยสิบบาท
คนที่เข้าไปก็ สี่ร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
ก็ว่ากันไปตามระเบียบไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่
หรือจะเป็นทางด้านของนายเปรมชัยและพวกก็ตามนะครับ
นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์รองพบตรล่าสุดเมื่อเช้านี้เองนะครับ